หลังจากที่มีการแถลงสำนวนคดี

ก็คืออยากที่จะเผาร่างของลูกสาว

นะคะ เริ่มตั้งแต่การออกแบบ
กระทั่งถึงการแกะไม้จริงแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้คือก็จะเสร็จสมบูรณ์

โดยผู้ออกแบบหีบศพหีบบรรจุร่างของคุณตังโม
คือนางสาวโตนานาการอภิราชจิต
ซึ่งจากบริษัทสุริยาหีบศพนะคะเปิดเผยค่ะ
บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งดำเนินการ
เพื่อให้ทันส่งมอบให้กับคุณแม่
หลังจากที่ใช้เวลาในการออกแบบ
ใช้เวลาในการลงมือทำประมาณสองสัปดาห์นะคะ
ซึ่งหีบบรรจุร่างของคุณตังโม
จะมีขนาดความกว้างหกสิบเซนติเมตร
ยาว สองร้อยสิบ เซนติเมตร สูง ห้าสิบห้า เซนติเมตรค่ะ
โดยตัวหีบเนี่ยก็เป็นสีโอรสสีขาวแล้วก็สี Copper Gold นะคะ
คุณผู้ชมดูสิคะให้ความรู้สึกเหมือนกับท้องฟ้า
ตอนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า
นอกจากนั้นที่ตัวหีบบรรจุร่าง

ที่จะนำพาตังโมไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้า
ด้านข้างโรงศพทั้งสองฝั่งรวมถึงฝาโลงเนี่ยนะคะ
ก็จะใส่ภาพของตังโมลงไปด้วย
ส่วนไม้กางเขนบนฝาหีบบรรจุร่าง
ก็จะมีดอกกุหลาบแล้วก็มีดอกทิวลิป
อันนี้คือก็แทนความรักเสมอแทนความรักตลอดไป

ก็จะตกแต่งด้วยลวดลายดอกกุหลาบ หนึ่งพันหนึ่ง ดอก
แล้วก็มีดอกทิวลิปรายรอบ
คือมีความหมายว่าทุกคนรักแตงโมโดยไม่หวังผลตอบแทน

เดี๋ยวลองฟังเสียงผู้ออกแบบหีบศพหน่อยนะคะ
ทางหีบก็จะออกแบบเป็นจำนวนดอกกุหลาบจำนวน หนึ่งพันหนึ่ง ดอก
ที่แปลว่าความรักเกี่ยวกับความรักที่ แบบคงอยู่ตลอดไป
มันไม่ใช่แบบความรักของทางคุณแตงโมอย่างเดียว

แล้วตรงกลางมันจะมีกิมมิกเป็นรูปแตงโม
ซึ่งดอกกุหลาบก็อบอุ้ม
ก็เหมือนความรักของทุกคนที่กำลังอบอุ้มของคุณแตงโมอยู่
ส่วนทิวลิปที่อยู่ข้างขึ้นลูกแตงโมเนี่ยค่ะ
ก็เปรียบความรักของคุณแตงโมที่มีต่อทุกคน

เป็นรักที่เสียสละให้กับทุกคนนะคะ
นอกจากนั้นนะคะทางผู้บริหารบริษัทสุริยาหีบศพ
คุณระมิดาสุริยเสนี
ก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้ทำเพื่อคุณตังโมในวาระสุดท้าย
แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ออกแบบโลงศพลักษณะพิเศษแบบนี้

จะส่งมอบหีบศพให้กับทางครอบครัวของคุณตังโม
ได้นำไปใช้บรรจุร่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้
อันนี้คือวันที่จะส่งมอบหีบศพนะคะ
ส่วนพิธีการจะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่
เดี๋ยวต้องรอให้คุณแม่พนิดาประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ